คุณผู้ชมครับเรามาตรวจสอบความคืบหน้า
กรณีที่มีชายวัยสักสามสิบกว่า
ถูกทำร้ายในปั๊มน้ำมันปอตทที่สุพรรณบุรีนะครับ
แล้วก็เป็นการถูกทำร้ายโดยชายชะกันหกคน

หลังจากที่ตำรวจภูทรเมืองสุพรรณบุรีนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุที่ปั๊มน้ำมันปอตท.

มีเหตุผู้ชายคนหนึ่งถูกกลุ่มทำร้าย
พอตำรวจไปถึงที่ปั๊มน้ำมัน
ปรากฏว่ากู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะครับ
ตำรวจก็พบกองเลือดกระถางหน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมัน
โอ้โหแตกเสียหายกระจัดกระจาย

มาพบกับผู้บาดเจ็บก็คือนายชาญชัยเพ็งคล้ายอายุ สามสิบ ปี
ผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ถูกรุมทำร้ายร่างกายภายในปั๊มน้ำมันแห่งนี้

ซึ่งนายชาญชัยก็มีอาการปากแตกตาเขียวช้ำ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้แวะที่ร้านอาหาร
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แต่ในขณะที่กำลังจะออกจากร้านอาหาร

ซึ่งมาเที่ยวร้านอาหารที่อยู่คนละฝากถนนคุณ

คือคำเมนต์กันเองกับกลุ่มคู่อริของเขา

แล้วก็มีการท้าทายให้ต่อสู้กันแบบตัวต่อตัว
ซึ่งตัวคุณชาญชัยเขาบอกเขาไม่ได้สนใจนะ
ว่าใครจะท้าทายใครจะชกอะไรกัน
เขาก็เลยชวนเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์ออกจากร้านอาหาร

ภายในปั๊มน้ำมันปตทแห่งนี้
ระหว่างนั้นมีวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอด
โดยจำได้ว่าเป็นวัยรุ่นที่เห็นที่ร้านอาหารนั่นแหละ
และอยู่วัยรุ่นสองคนก็มาพูดท้าทายเขา
แล้วก็นิสัยเขานะคุณชาญชัยบอกผมก็ไม่ยอมคน
ผมไม่ยอมใครท้ามาผมก็ต้องเอากลับเอาคืนรับคำท้า
ผมเห็นว่ามาสองคนผมเอาอยู่
ปรากฏว่าขณะที่กำลังชกต่อยกับสองคนนี้

กลุ่มเพื่อนของคู่กรณีขับรถเก๋งเข้ามาจอด
ก่อนที่จะกรูกันลงมาจากรถประมาณห้าคน
เข้ามารุมทำร้ายเขาทั้งหมัดทั้งเท้ากระทืบและเตะ

ซึ่งเขายืนยันว่าไม่เคยรู้จักคู่กรณีนี้
และไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนก็เพิ่งมาเจอ
แล้วก็เห็นตอนท้าต่อยกันกับกลุ่มคู่กรณีอื่น

แล้วก็มาท้าต่อยเขาที่หน้าร้านสะดวกซื้อตรงปั๊มน้ำมันนี้
ล่าสุดนะครับผู้ก่อเหตุทั้งหกคนที่ปรากฏภาพในกล้องวงจรปิด
ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน

ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองสุพรรณบุรี
หลังตำรวจชุดสืบสวนได้ทำการสืบทราบเบาะแส
แล้วก็ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดถึงเส้นทางหลบหนี
พันธุ์ตำรวจเอกสมพรเปิดเผยนะครับว่าหลังเกิดเหตุ
สั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ

โดยได้สืบทราบว่าทั้งหมดเดินทางมาจากอำเภอผักไห่

เพื่อมาเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี
หลังจากเที่ยวเสร็จก็กำลังจะเดินทางกลับ
จอดรถแล้วก็มาเจอเพื่อนกำลังทะเลาะวิวาสชกต่อยกันอยู่
ก็เลยกรูกันเข้าไปทำร้ายร่างกายอีกฝ่ายจนสลบ
แล้วขับรถหลบหนีไป

ทั้งหกคนยังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ซึ่งตำรวจจะได้ทำการรวบรวมพยาหลักฐาน
เพื่อนำส่งพนักงานสอบสวนมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ส่วนอาการของนายชาญชัยนั้นก็ถือว่าปลอดภัยแล้วนะครับ
ครอบครัวของนายชาญชัยก็ไม่ขอแสดงความคิดเห็นใด
ขอให้เป็นเรื่องของตำรวจแล้วก็กระบวนการยุติธรรมนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า

เพราะนายชาญชัยเขาบอกเขาไม่เคยรู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เลยนะฮะ